ดูเรื่องของลุงพุทธหน่อยลุงพุทธเนี่ยอยู่ที่อุตรดิษฐ์
แกหายไปเจ็ดวันหากันอยู่นานนะครับสุดท้ายเนี่ยแกเสียชีวิตแล้วนะฮะ
นี่ครับ เราเคยนำเสนอข่าวมาแล้วนะครับยังตามหากันอยู่นะครับ
เป็นชายพิการนะครับอยู่ที่อำเภอลับแลนะครับ
คือเช้าวันนี้เนี่ยความจริงนายอำเภอลับแลกับเจ้าหน้าที่ก็ยังหาอยู่นะครับ
สพลับแลครับแล้วก็ชุดกู้ภัยด้วยเจ็ดสิบกว่านาย
ออกจากวัดศรีอุทุมพรบ้านผามูบตำบลแม่พูลอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
เพื่อไปค้นหาในพุทธแก้วดีอายุห้าสิบสี่ปีที่พิการทางสติปัญญาทางการเรียนรู้
แล้วเดินหายไปวันนั้นมีภาพตอนสักตีสามได้มั้ง
ตีสองตีสามอะไรประมาณเนี้ยเดินออกจากหมู่บ้านแล้วก็หายไปเลย
หายไปเจ็ดวันแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ นี่คือร่องรอยสุดท้ายนะ เดินอย่างนี้
แต่เจ้าของบ้านตรงนี้บอกว่า ไปย้อนดูภาพเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันคืนวันที่
ก่อนที่ลุงพุทธแกจะหายไปเนี่ยแกเดินผ่านไปตรงนี้กลางดึกอะ
แล้วแกไม่เดินกลับมาเลย ไม่เดินกลับมาเลย นี่วันนี้หากันเป็นวันที่เจ็ดนะครับ ใช่ค่ะ อืม
ชาวบ้านเนี่ยเห็นตอนช่วงเนี่ยฮะสักตีสามครึ่งนะครับของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ
แล้วมีคนเนี่ยบอกว่าไปเจอตอนเช้ามืดเห็นอยู่แถวริมห้วย ผามูบนะครับ
ที่รับแลนะแล้วก็นั่นแหละเป็นภาพที่แกเดินหายไป
วันที่เจ็ดพฤศจิกายนวันนี้ ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
คือเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับที่ถนนบ้านห้วยใต้นะครับ สักประมาณตีสี่สิบเก้านะครับ
ก็ยังเห็นแกเดินผ่านมายังถนนในหมู่บ้านอยู่นะฮะ
ก็เลยเอ๊ะตกลงแล้วแกอยู่ที่ไหนแกหายไปไหนอะไรยังไง
วันนี้ก็ระลมกำลังในการค้นหาทุกฝ่ายนะครับปูพรมเลยนะฮะ
เดินเท้าด้วยจักรยานยนต์ด้วยรถยนต์ด้วยสวนทุเรียนด้วย
ห้วยต่างด้วย จนสิบโมงเช้าวันนี้
นายอำนาจดีศรีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ตะมนต์แม่ภูลอำเภอลับแล
เดินทางมาทางห้วยปู่เป๊กนะครับเป็นร่องน้ำในสวนทุเรียน
แล้วได้กลิ่นคล้ายกับกลิ่นศพอะ
กลิ่นเหม็นส่งกลิ่นแรงเข้าไปดูเอ้าไปเจอศพลุงพุทธฮะ
คือสภาพศพนี้ขึ้นอืดแล้วลักษณะนอนคว่ำหน้า
เสื้อยืดสีแดงกางเกงวอร์มขายาวสีดำ
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบกันนะครับ
มาเดินมาณจุดนี้พอดีได้กลิ่น ได้กลิ่น
ตำรวจตรวจสอบสถานที่เจอศพนะครับแล้วก็แพทย์มาชนะสูตรศพเบื้องต้นไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะ
จากนั้นถึงจะมอบร่างให้กับญาติไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
ก็ต้องเอาให้ชัดเจนว่าเสียชีวิตจากอะไรนะ
ไม่มีร่องรอยการทำร้ายใช่ไหมอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ